ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะแม่เนี่ยเพิ่งพาลูกสามคนนะไปเที่ยวงานวัดมาสนุกสนานเลย
แต่ว่าขากลับปรากฏว่าตอนที่แม่ขี่รถกลับมารถน่าจะไปชนกับฟุตปาด
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแม่เสียหลักเองหรือว่ามีคันอื่น

ภาพน่าสลดใจมากนะคุณเด็กทั้งสามรอดชีวิตฮะ
แล้วน้องนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพแม่แม่หมดสติไป
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็เสียชีวิตเลยจากอุบัติเหตุนี้ค่ะ
ภาพนี้นี่หลายคนบอกว่าเห็นภาพแล้วก็สะเทือนใจ
เด็กทั้งสามคนหกขวบกับสิบเอ็ดขวบนะคุณผู้ชม
ตอนนั้นแม่หมดสติค่ะแล้วได้รับบาดเจ็บ
นอนคว่ำหน้าอยู่ตรงทางเท้านะคะ
ส่วนลูกก็ร้องห่มร้องไห้อยู่รอบแม่
กู้ภัยก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปรากฏ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมา

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถมอเตอร์ไซค์

เป็นเด็กสามรายและผู้หญิงหนึ่งราย
ผู้หญิงคนที่เป็นแม่เนี่ยอาการสาหัสนะคะ

จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนหลังวัดชมนิมิตรค่ะ
มุ่งหน้าออกซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหกหรือว่าซอยกลับเจริญ
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะ

แล้วคนเจ็บสี่รายที่บอกนี่ค่ะ

ร้องไห้อยู่แบบนี้ลูกเอ้ย

แล้วอีกสองคนอายุหกปีค่ะ
น้องเนี่ยร้องห่มร้องไห้
อาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยู

เลือดออกตรงเข่านะฮะ

คุณแม่คือนางสาวบุญตาพิมพ์สินอายุสามสิบเก้าปี
แม่ได้รับบาดเจ็บนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงทางเท้า

ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะปั๊มหัวใจอยู่แบบนี้สักพักนึงนะคะ
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้

พ่อของเด็กหรือว่าสามีของคนตายเนี่ย
ก็ได้เดินทางมาแล้วก็บอกว่า

ทั้งหมดเนี่ยเป็นภรรยาเป็นลูกของผม

ในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีก็เขตติดต่อกับพระประแดงค่ะ

ภรรยาผมเนี่ยพาลูกสามคนไปเที่ยว
ที่งานวัดชมนิมิตรอยู่ในซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ

จริงแม่และลูกสามคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม
เพื่อนที่เป็นเพื่อนอยู่ในแคมป์คนงานเดียวกัน

เนี่ยเมียกับลูกเกิดอุบัติเหตุนะ

แล้วจริงเพื่อนคนงานก็ไปเที่ยวงานวัดด้วยกัน
ถามว่าอ้าวแล้วตอนขากลับมาไม่เห็นเหรอ

ถึงแม้ว่าเพื่อนคนงานจะขี่รถตามหลังมา
แต่ก็ไม่เห็นจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ

จนทำให้คุณแม่เสียชีวิตนะคะ นำหน้ามาก่อน อ๋อเขานำหน้ามาก่อนเขามากี่คนนะครับ เขามาสี่คนลูกสามคน อ๋อมาลูกสามคนแล้วเขาขี่มา
นี่ตำรวจก็ต้องนำร่างของผู้ตาย
ส่งสถาบันนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจ

แล้วเดี๋ยวจะมอบศพเพื่อให้ญาติเนี่ย

ให้ดูเมื่อเช้าหน่อยละกันเพราะว่านักข่าวของเรา
ลงพื้นที่จุดที่เกิดเหตุตรงนี้
แถวบริเวณวัดเป็นซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่

ตัดทะลุสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกแยกสี่ได้นะคะ

อันนี้เป็นซอยหลังวัดชมนิมิตรค่ะ
ตรงที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้ง

วิ่งสวนกัน นี่แล้วตรงนี้หรือเปล่า
ที่สะดุดนะ ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ

อยู่ตรงพื้นถนนตรงฟุตปาดแบบนี้

ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยคราบเลือดนะ
ไม่รู้ว่าล้มเองสะดุดเอง
หรือมีรถคันอื่นมาเฉียวชนจนทำให้ล้ม

คือตำรวจก็ควานหากล้องวงจรปิดเหมือนกันนะ
ว่าตรงนี้จะมีกล้องที่สามารถบันทึกภาพไว้ได้หรือเปล่านะฮะ
กลายเป็นเหตุสลดนะ แม่เสียชีวิตเลยนะคะ ครับ ใช่ครับ